ส่วนที่ชุมพรค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็นั่งดื่มกาแฟกันกับเพื่อน
ปรากฏว่าเพื่อนก็ลุกไปเดินไปที่สวนตัวเองยังนั่งดื่มกาแฟต่อ
ความขัดแย้งส่วนตัวหรืออาจจะเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่น
ตำรวจสพละแมค่ะพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลละแม
ไปตรวจสอบนะคะว่ามีผู้ชายถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านหลังนึง
ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลทุ่งคาวัดอำเภอละแมจังหวัดชุมพร
บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงประมาณเมตรหนึ่งนะคะอยู่กลางสวนปาล์มน้ำมันเลย
ชานไม้หน้าบ้านค่ะพบนายอภิษฎจันสุกอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ นอนหงายเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามห้าเจ็ดเหมือนกับถูกเจาะยิงเลยอะค่ะ
ไทยทอยกระสุนยังคาอยู่เลยที่เบ้าตาซ้ายคือทะลุจากไทยทอยอะ
ข้างข้างผู้ตายแก้วกาแฟยังวางอยู่แก้วหนึ่งนะคะ
ยังดื่มไม่หมดเลย วางอยู่ข้างหม้อต้มมีน้ำร้อนอีกแก้วหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบปากคำเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกับผู้ตายนะคะในร่วนชุมทองอายุหกสิบปี
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย นายอภิษฎหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
ผู้ช่วยนกอะนะเดินมาจากบ้านอยู่ห่างกันแค่สามสิบเมตรอะค่ะ
มานั่งดื่มกาแฟกันชานไม้หน้าบ้านก็ดื่มกาแฟกันแบบนี้ทุกวัน
พอตัวเองดื่มกาแฟเสร็จก็ลุกออกไปขอไปดูสวนกล้วยหลังบ้าน
อยู่บนเชิงเขา นายอภิษฎหรือว่าผู้ช่วยนกบอกว่าขอดื่มกาแฟต่อ
ก็นั่งดื่มกาแฟอยู่ที่เดิมสักแป๊บเดียวเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่ง
พอมาดูก็พบว่าผู้ช่วยนกคนนี้ถูกยิงเสียชีวิตแล้วอะค่ะ
นกมาที่บ้านกันตอนไหนอะ มากะเราที่เจ็ดนั่น เจอนั่งคุยกับผมแล้ว ถึงตันเจอกันไหม
ตึงก็ผมขึ้นไปบนนู้นผมว่าเออมึงนั่งปลาง
นะเพราะว่านั่งกันอยู่ทุกวันนั้นใช่ไหม มันกินน้ำร้อนกินกาแฟไปก่อน
ผู้ช่วยแกขี่รถมือแกขี่รถเครื่องมือ รถก็มันมัน แรงมากมันแค่มาเลย ลุงวนลุงวน
อย่างที่บอกนะคะว่าตั้งปมสังหารเอาไว้สามเรื่องนะคะอาจจะเป็นเรื่องชู้สาว
เพราะว่าผู้ช่วยนกไปติดพันธุ์ผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะก็มีปัญหากับภรรยาตัวเองมาแล้ว
หลายครั้งคาดว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้หรืออาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวก็ได้
เรื่องการเมืองท้องถิ่นก็ไม่ตัดทิ้งนะคะเพราะว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านคนใหม่
ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันซึ่งก็เป็นญาติของผู้ช่วยนก
ก็จะเกษียณในช่วงเดือนตุลาคมปีหกสองนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อตามจับกลุ่มมือปืนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ